คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องของนักเรียนนักเลงตีกันบ่อยครั้ง
มีทั้งผู้บาดเจ็บมีทั้งผู้เสียชีวิตลูกหลงก็มีเป็นพ่อค้าแม่ค้าต่างนะครับ
ล่าสุดรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมเพื่อเร่งแก้ปัญหานี้ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นการรับลูกจากพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ

เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งติดต่อกันเลยนะคะ
ขณะที่ความคืบหน้าค่ะคดีที่เด็กอาชีวะใช้ปืนไล่ยิงคู่อริ
ตอนนี้นะคะเตรียมออกหมายจับแล้วนะคะ
สำหรับสองในสามนักเรียนที่ก่อเหตุค่ะ
จากกรณีที่กลุ่มนักเรียนอาชีวะสถาบันแห่งหนึ่งยกพวกใช้ปืนและมีดรุม
จนทำให้อีกฝ่ายต้องวิ่งหลบหนีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อใกล้ที่เกิดเหตุ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บสองคนนะคะ
คือนักเรียนอาชีวะต่างสถาบันที่ถูกยิงเข้าที่ขา
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะเป็นแม่ค้าขายของอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ถูกยิงเข้าที่บริเวณท้องอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ล่าสุดค่ะพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดและเส้นทางหลบหนีของคนร้าย
ทำให้ตำรวจทราบเบาะแสของกลุ่มคนร้ายแล้วนะคะ
และคาดว่าจะขอสารอนุมัติออกหมายจับนักเรียนผู้ที่ก่อเหตุได้ไม่ต่ำกว่าสองคนภายในวันนี้ค่ะ
พร้อมสั่งการให้พลตำรวจตรีสมชายนิตยบวรกุลรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เรียกตำรวจนครบานสอง สามและ
สี่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มักจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นบ่อยครั้ง
เข้าประชุมค่ะหามาตรการแก้ไขปัญหาและป้องกันเหตุ
เบื้องต้นมีการกำหนดแผนเฉพาะหน้านะคะ
โดยจะมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัด
โดยใช้กำลังตำรวจร่วมกับทหารและอาจารย์ในบริเวณจุดล่อแหลมและเสี่ยงต่อการเกิดเหตุ
พร้อมเน้นย้ำการตรวจค้นอาวุธรถจักรยานยนต์เพื่อป้องกันการก่อเหตุอีกด้วยค่ะ